คุณผู้ชมคะเวลาพูดถึงตลาดนัด
หนึ่งแห่งที่ในกรุงเทพมหานคร
หลายคนก็จะนึกถึงพูดถึงจตุจักร

ก็ต้องไปตลาดนัดจตุจักรนะ

ของกินของใช้สัตว์เลี้ยงของแต่งบ้าน ทุกอย่างจ ริงๆแต่ทีนี้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกค่าเช่าเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานเมื่อวานนี้เนี่ย มีทุกสรรพสิ่ง ครับ ครับ
ก็มีการประชุมกันทั้ง สาม ฝ่ายเลยนะคุณทั้งการรถไฟทั้งทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ผู้ค้าเมื่อวานนี้
เอกประวิตรก็คือนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานนะคะ ประชุมกันเรื่องของการแก้ไขปัญหาตลาดนัดจตุจักร สุดท้ายแล้วเนี่ยก็แถลงผลการประชุมออกมา คือมีมติให้ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ เป็นผู้กำกับดูแลบริหารจัดการตลาดนัดจตุจักรเหมือนเดิม คือเพราะว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเขามีประสบการณ์ในการบริหารจัดการได้ดีกว่าทางการรถไฟ
ซึ่งปัญหานี้อย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นปัญหามานานหลายปีแล้ว
โดยเฉพาะเรื่องของการเช่าพื้นที่ที่มีความเหลื่อมล้ำกัน
ผู้ค้าเองเขาก็ออกมาบอกว่าได้รับความเดือดร้อน
ทีนี้เมื่อวานค่ะทางคณะกรรมการขับเคลื่อนและปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินคณะที่ห้า
ก็มีการประชุมกัน มีข้อสรุปถึงการแก้ไขปัญหาตลาดนัดจตุจักร
มติที่ประชุมเนี่ยนะคะคือให้กทมกลับมาบริหารจัดการตลาดเหมือนเดิม
เพราะว่าเป็นองค์กรท้องถิ่นที่เขามีความเชี่ยวชาญไง
ทีนี้คำถามก็คือบอกอ้าวแล้วทางการรถไฟล่ะการรถไฟจะได้รับประโยชน์อะไร
คือการรถไฟเขาดูแลตลาดนัดจตุจักรมาเมื่อปีห้าสี่ไงคุณช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตเหมือนกันนะฮะ
ที่การรถไฟจะเข้ามาดูแลนะครับแล้วก็รับมือต่อจากกรุงเทพมหานคร
แต่ตอนนี้กรทมกลับมาดูแลใหม่แล้ว
ใช่คือกลับมาดูแลเนี่ยก็จะบริหารเรื่องการจัดเก็บขยะจัดเก็บค่าเช่าแผง
แต่ทางด้านการรถไฟจะได้รับค่าเช่าที่ดินจากทางกทม.
แล้วก็ได้พนักงานกลับไปปฏิบัติงานตามเดิมกว่าร้อยนาย
ซึ่งก็สามารถจะแก้ไขปัญหาเรื่องของพนักงานขาดแคลนได้นะคะ
ทีนี้เมื่อวานที่ประชุมกันคนที่ได้ประโยชน์นะคุณคือผู้ค้านะ
เพราะว่าผู้ค้าจะได้ประโยชน์เรื่องของค่าเช่าไงคะ

จากเดิมเขาจ่ายให้กับการรถไฟ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท
ก็จะลดลงเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ

ใช่เกือบครึ่งค่ะก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับทางพ่อค้าแม่ค้า
เรื่องนี้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ได้พูดหลังจากที่ทราบมตินี้
บอกว่าได้หารือกับทางการรถไฟแห่งประเทศไทย
แล้วก็ประธานสหภาพการรถไฟ
ถึงรายละเอียดเรื่องค่าเช่าที่ดินแล้วก็การดูแล
หลังจากที่กรุงเทพมหานครเข้าไปบริหารก็จะมีการปรับปรุงนะ
จัดระบบแผงเช่าผู้ค้าแล้วก็จะลดค่าเช่า
ให้เหลือเดือนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท
อันนี้จะช่วยเหลือเรื่องของรายได้
รวมถึงก็จะต้องมีการจัดการกับระบบขยะใหม่ด้วย
เพราะว่าที่ผ่านมาใครที่ไปจตุจักรก็จะเห็นปัญหาแล้วค่ะ
ว่าที่จตุจักรมันมีปัญหาเรื่องของขยะไงมันมีหลายแผงเหลือเกิน
แล้วผู้ค้าก็เยอะคนก็เยอะ
มันก็มีปัญหาเรื่องการจัดการขยะนะคะ
ราคาที่เขาลดลงมาเหลือพันกว่าบาทเนี่ยนะคุณ
เมื่อวานนี้พลเอกประวิทย์ยังสั่งการอีกนะครับ
บอกว่าลองไปเจรจาตกลงกันซะทุกฝ่ายอีกทีซิ
ว่ามีทางไหนบ้างที่จะทำให้ค่าเช่าของประชาชนลดลงอีก
ใช่แล้วก็พลเอกประวิทย์บอกด้วยบอกว่ายังไงก็ตาม
จะต้องให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ในเรื่องนี้ร่วมกันนะคะ
อันนี้ก็คือเรื่องของจตุจักร
ทีนี้เรามาดูเรื่องของอนุสวรีชัยสมรภูมิกันบ้าง
หรือว่าอนุสวรีไหนใครจะรับผิดชอบฮะ
ใช่เรื่องนี้นะคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้เขาไม่มีหน่วยงานไงไม่มีเจ้าภาพ
ทางผู้ว่ากรุงเทพมหานครเขาก็เปิดเผยบอกว่ารอนะ

จากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก่อน

เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะต้องบูรณะซ่อมแซม

ต้องมีคนรับผิดชอบต้องมีแม่งานอย่างชัดเจน
ก็ยืนยันด้วยนะคะว่าทางกรุงเทพมหานครเอง
พร้อมเป็นเจ้าภาพในการดูแลพื้นที่
แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจเบื้องต้นแล้วนะคะ
ว่ามีจุดไหนที่จะต้องซ่อมแซมบ้าง
ประเมินตัวเลขงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินการด้วย
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยแล้วก่อนหน้านั้นดูแลกันยังไงบ้างนะครับ
จริงแล้วในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมกรมศิลปากร
ก็จะดูแลอนุสวรีเหล่านี้บ้างบางส่วน
ในการที่จะบุรณปฏิสังขรซ่อมแซม

ใช่ค่ะแล้วก็๗๐กว่าปีของอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ใครจะมาที่กรุงเทพไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นไปที่ไหน

เป็นจุดเริ่มต้นแล้วเดินทางไปทั่วทุกสารทิศได้เลยนะคะ
โดยกรุงเทพมหานครเองก็มีข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับโบราณสถาน

อย่างเช่นพระบรมราชานุสวรีพระบาทสมเด็จ

อย่างวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎา
อนุสวรีทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ปฐมบรมราชานุสร
อนุสวรีพิทักษ์รัฐธรรมนูล ครับ
อนุสวรีประชาธิปไตย เนี่ยค่ะ
แล้วที่ผ่านมากรุงเทพมหานครก็มีการจัดเจ้าหน้าที่เนี่ย
เข้าไปดูแลไปทำความสะอาดตลอด
เพราะว่าทางกรุงเทพมหานครเองเขาก็มีบุคลากรมาก

หลังจากที่ได้รับหนังสือส่งมอบ
กรุงเทพมหานครเขาก็จะมีการประชุมกันค่ะ
จะจัดสรรงบประมาณแล้วก็ไปดูแลโบราณสถาน
ทั้ง สิบสี่ แห่งด้วยนะคะ ครับ